เมื่อวานนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะที่เปิดให้ประชาชนทั่วไป
เข้าชมงานนิทัศกาลพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
ซึ่งมีประชาชนเข้ามารอต่อแถวนะคะ
พื่อที่จะเข้าชมจนช่วงเวลาสุดท้าย
เปิดก็คือ ยี่สิบสอง นาฬิกาหรือว่า สี่ ทุ่มนะคะ
บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเมื่อวานนี้
เป็นวันสุดท้ายค่ะที่เปิดให้ประชาชนเข้าชม
ทัศกาลงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ตลอดทั้งวันยังคงมีประชาชนจำนวนมาก

เพื่อที่จะไปรอชมความสวยงาม

เก็บไว้ในความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิต

เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
เช่นครอบครัววีระวัฒนาชัย
ตั้งใจพาคุณแม่เดินทางมาจากสระบุรีเลยค่ะ
เพื่อมาชมพระเมรุมาตรเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมตั้งใจอธิษฐานขอพรรับปีใหม่ด้วยค่ะ
ก็อยากมาไหว้ตั้งแต่แรกแล้วจะไม่มีเวลามา
เดินก็ไม่ไหวป่วยตอนนี้หายดีแล้ว

ก่อนจะมาตรงนี้แวะไปที่วัดบวรก่อนแล้ว

พรุ่งนี้ปีใหม่แล้วแล้วก็อะไรที่เราตั้งใจจะทำ

คือขอให้มีสัจจะกับตัวเองเพราะหลายครั้งเราทำไม่ได้
ก็ตั้งตั้งจิตกับพระองค์ท่านว่าพรุ่งนี้ต่อไป
อะไรที่เราตั้งใจจะทำเราจะต้องทำให้ได้
และน้อมนำคำสั่งสอนของท่านมาปฏิบัติ
หลังจากนี้กรมศิลปากรเตรียมจะรื้อถอนพระเมรุมาตร
อาคารประกอบในช่วงกลางเดือนมกราคมค่ะ
โดยงานสถาปัตยกรรมอาคารประกอบหลักจะถูกเคลื่อนย้ายไปจัดแสดง
หอจดหมายเหตุแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชจังหวัดปฐุมธานีที่คลองห้า
ส่วนงานประติมากรรมประดับพระเมรุมาจะนำไปจัดเก็บไว้
ที่สำนักช่างสิบหมู่จังหวัดนครปฐม
สำหรับงานประณีสินจะนำไปจัดแสดง
ณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้และระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าต่อไปนะคะ
ส่วนไม้ล้มลุกประเภทดอกดาวเรืองจำนวนกว่าสามแสนต้น
จะได้เคลื่อนย้ายไปจัดในงานฤดูหนาว
ที่หน้าพระลานพระราชวังดุสิตและสนามเสือป่าช่วงปลายเดือนมกราคมค่ะ
ขณะที่ยอดประชาชนที่เดินทางเข้าชมนิทัศกาลพระเมรุมาตร
รวมทั้งหมด ห้าสิบเก้า วัน ตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ มีจำนวนทั้งสิ้น สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้า คนค่ะ